จากเชียงใหม่ลงใต้ไปภูเก็ต
มาอยู่ด้วยกันเมื่อทันตแพทย์ท่านหนึ่งแหม
จะไปถอนฟันเด็กก็กลัวเด็กกลัวใช่ไหม

เขาต้องมีเทคนิควิธีการและทันตแพทย์ท่านนี้ใจบุญด้วย
แล้วก็เลยใส่ชุดซุปเปอร์แมนไป
เพื่อจะไปหาเด็กให้สนุกกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจับถอนฟันนะ
แต่ไปดูซุปเปอร์ฮีโร่คนนี้ของเด็กกันครับที่จังหวัดภูเก็ตครับ
พ่อหนุ่มยอดมนุษย์ซุปเปอร์แมนที่มาพร้อมกลามลำๆและซิกแพคเป็นมัดๆ
ที่กำลังรักษาฟันให้คนไข้เด็ก
นี่คือหมอเคนหรือนายเสถียรสุรวิสารกุลทันตแพทย์หนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี
เจ้าของคลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
ที่ปิ๊งไอเดียสุดเก๋ แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์มารักษาฟันให้เด็กๆ
ส่วนบรรยากาศภายในห้องทำฟันก็ตกแต่งด้วยสีสันสดใส
เด็กทำฟันไปยิ้มไป พูดหยอกล้อกับหมออย่างสนุกสนาน
จนลืมความกังวลเรื่องการทำฟันไปเลย
สำหรับแนวคิดนี้ค่ะหมอเคนเล่าว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบการ์ตูนและซุปเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว
เลยเริ่มสะสมชุดต่างๆ ก่อนจะตัดสินใจลองนำชุดซุปเปอร์ฮีโร่มาลองใส่ทำฟัน
ปรากฏว่าได้ผลตอบรับดีเด็กๆชอบใจกันใหญ่
และสามารถให้คุณหมอถอนฟันได้โดยไม่ร้องไห้สักนิดเดียว
ไม่ค่อยคิดเหมือนชาวบ้านเขา
ก็เลยทำให้แบบพอจบออกมาแล้วมีคลิปของตัวเอง
ก็เลยแบบคิดจะสร้างจุดขายหรือว่ากิมมิค
อะไรก็ได้ที่ทำให้เด็กแบบเฮ้ยหาหมอไม่น่ากลัวเว้ยอะไร
ก็เลยแบบเป็นที่มาของการแบบเริ่มสะสมชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
จนชุดล่าสุดเนี่ยเป็นซูเปอร์แมนคือจริงๆเนี่ยใส่มาหลายชุดแล้วเนี่ยนี่ชุดที่สิบแล้วครับ

นับรวมกันมีมากกว่า สิบ ชุด
ทั้งชุดการ์ตูนน่ารักและชุดซุปเปอร์ฮีโร่
แถมในเร็วนี้กำลังจะมีชุดกัปตันอเมริกาและเดดพูล
ตามคำเรียกร้องของเด็กๆ
แหม คุณหมอใจดีจัดให้แบบนี้เลยกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจเด็กไปเรียบร้อย
ส่วนผู้ปกครองค่ะบอกว่าสบายใจหายห่วง เพราะลูกๆไม่กลัวหมอฟันอีกต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน